คุณผู้ชมคะมีคุณครูสอนวิชาสังคมโชว์แผลให้ดูแผลเต็มตัวเลย
ถูกนักเรียนชายชั้นมสองซ้อม ครูถูกนักเรียนทำร้ายก็มีนะคะพี่อุ๋ยคือคุณครูบอกว่าคุณครู
กำลังจะทำโทษน้องนักเรียนชายคนนี้เพราะว่าผมยาวจะตัดปลายผม
เป็นคุณครูสอนวิชาสังคมอ่าเปิดแผลให้ดูบอกเนี่ย
โดนนักเรียนชายชั้นมสองทำร้ายตอนแรกผลักครูจนล้ม ครับ
ครูล้มปุ๊บกระทืบซ้ำอีกสามสี่ครั้ง โอ้โห
กระทืบเสร็จต่อยหน้าอีกหลายทีอ่า
ยังไม่พอใจยกเก้าอี้ฟาดใส่ครู เฮ้ย
แล้วมันมีจังหวะที่เหมือนกับจะคว้ากันไกลแทงอะ นักเรียนนะ
คว้ากันไกลแทงครูนะแต่เพื่อนในห้องห้ามเอาไว้ได้ทัน
อะไรขนาดนี้เนี่ยครูก็เลยบอกว่าใช้คำว่านักเรียนซ้อมครูได้เลย
ใช้คำว่าซ้อมได้เลยอ่าทีนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนเทศบาลห้า
บ้านหนองผักก้ามที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยประมาณสักบ่ายสามเป็นคาบเรียนสุดท้าย
ครูชาญศักดิ์กำลังจะทำโทษในต้นนามสมมุตินะคะ
นักเรียนชั้นมสองทับสองเพราะไว้ผมยาวผิดระเบียบอืม
ไปหยิบกันไกลมากะว่าจะตัดปลายผมที่มันยาว
ต่อหน้าเพื่อนนักเรียนในชั้นเป็นการทำโทษ โอ้โหในต้นนักเรียนชายคนนี้ทำร้ายครูจนน่วมเลยค่ะ
ครูบอกว่าขอยืนยันนะว่าครูไม่ได้ไปทำร้ายเด็กเลย
ขณะที่เกิดเรื่องครูไม่ได้สู้นักเรียนเลยเพราะเห็นว่าเป็นลูกศิษย์อายุน้อย
แต่ที่น่าตกใจก็คือเด็กนักเรียนในห้อง
บอกว่ามันมีจังหวะที่น้องนักเรียนในห้องพยายามจะไปห้าม
เจอศอกของในต้นคนนี้กระแทกปากแตกฟันหักไปอีก
แล้วคุณครูในโรงเรียนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า มันรับไม่ ได้อะ ทีนี้ ผมก็
ครูไม่เคยทำร้ายลูกศิษย์นะทำไมลูกศิษย์ต้องอารมณ์รุนแรงใส่ครูขนาดนี้
ตอนแรกจับกันไกลผมก็คิดว่าเขาจะแทงผมผมก็เลยดูอยู่ว่าจะทำไง
เขาก็เลยทิ้งกันไกลแล้วก็จับเก้าอี้สีแดงนะครับจับเก้าอี้สีแดงฟาดใส่หัวผม
ก็เลยเอาแขนนี่กันไว้นี่ครับก็เป็นแผลอย่างนี้
เป็นรอยช้ำตรงนี้นะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับอาจารย์ เป็นแผลโดนเก้าอี้
อาจารย์นี่จะเอาเรื่องราวกับเด็กไหมครับ ไม่หรอกครับไม่หรอกครับแล้วก็
แล้วตอนนี้ทางผู้ปกครองเด็กนี้ทราบเรื่องหรือยังครับก็ทราบแล้วครับ
ทราบแล้วก็ว่าทางโรงเรียนก็เลยเชิญมา ว่าวันนี้ตอนเที่ยงว่างั้นครับ
ถ้าผู้ปกครองแจ้งมาแต่ผมก็ มีมีคณะครูจะถามว่าจะไปแจ้งความอะไรไหม
แต่ว่าผมก็ไม่หรอกครับก็ถือว่าให้โอกาสเด็กได้ไปปรับปรุงตัว
คือคุณผู้ชมคะมันไม่ได้จบแค่ซ้อมครูอะนะคะเพราะว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ย
ในต้นนักเรียนชายชั้นมสองโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊ก
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้โดนแน่ ใช่ นี่หลังเกิดเรื่องนะ
เพื่อนก็ไปถามค่ะพี่อุ๋ยว่าจะทำอะไรเนี่ย ในต้นตอบไปว่า เออ
จะทำอะไรน้องดอนให้ดู
อีกค่ะครับโพสต์นี้น่าตกใจคุณผู้ชมรอบสองเท่ากับตาย
โอ้โห โหคุณครูชาญศักดิ์ก็โพสต์ข้อความเชิงน้อยใจ
เป็นคนดีก็เยอะเป็นคนเลวก็มี

ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองก็มีบรรดาครูไปให้กำลังใจเยอะนะคะ
คือทางโรงเรียนเนี่ยก็ให้ในต้นน้องนักเรียนชั้นมสองเนี่ย
พักการเรียนไปก่อนชั่วคราว สองสาม วันนะคะ
แล้วก็เรียกผู้ปกครองมารับทราบเรื่อง
ผู้ปกครองบอกว่าก็ลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อนมากจริง
โมโหรุนแรง โมโหรุนแรงถึงขั้นที่ว่า ครับ
เคยต้องพาไปรักษาแบบกินยาพี่อุ๋ย
เหรอ อืมถึงขั้นนั้นนะคะ
โอ้โหอย่างนี้คือคุณพ่อคุณแม่คงต้องต้องดูน้องมากขึ้นแล้วล่ะ

ว่าเออตกลงแล้วจะยังไงจะสามารถเรียนร่วมกับเพื่อนได้หรือเปล่า